ออปเจ้า

ช่วงนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นความสามัคคีของชุมชน
ต้องบอกว่าเขาจะมาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เพื่อที่จะเล่นเกม
ท้าเรามาเพื่อจะพิชิตเงินรางวัล
เอาเงินรางวัลนี้ไปทำอะไรคะ
แล้วแต่แล้วแต่คุณส่งมาแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก
ต้องบอกเลยว่าเอาไปพัฒนาชุมชน

ใช่แล้วใช่แล้ว อืม อืม ชุมชนเล็กๆน้อยๆ ทั่วประเทศมีเป็นหมื่นๆแสนๆ ค่ะ
และชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยถ้าแข็งแรง
ก็จะทำให้ประเทศชาติแข็งแรงขึ้น ด้วย
เราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนชุมชน
อ้าวเราไปดูกันครับว่าชุมชนนี้ต้องการอะ

ไรเชิญครับ ช่วงขอ
โรงเรียนวัดบางเพลิงแห่งนี้เนี่ยเปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับซึ่งนักเรียนที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบคน
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสนั่นเองล่ะครับ
สื่อการเรียนการสอนที่สำคัญของโรงเรียนนี้เนี่ยนั่นก็คือทีวีนั่นเองล่ะครับ
งงล่ะสิครับว่านักเรียนที่นี่เนี่ยเขาเอาทีวีมาทำอะไรกัน
ก็เด็กๆที่นี่นะครับเขาจะศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกัน
ซึ่งเป็นการเรียนการสอนผ่านหน้าจอโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดมาจากโรงเรียนวังไกลกังวล
ซึ่งเมื่อนักเรียนได้ศึกษาผ่านทีวีกันไปแล้วก็จะมีคุณครูมาคอยสอนเพิ่มเติม
เพื่อให้เด็กเข้าใจในเนื้อหาการเรียนมากขึ้น
แต่เห็นสภาพของทีวีเด็กที่นี่แล้วเนี่ยก็เป็นอุปสรรคอยู่พอสมควรครับ
เพราะสภาพเก่าๆครับจอก็เสื่อมสีก็เพี้ยน
แต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคขนาดไหนเด็กที่นี่เนี่ยก็ยังตั้งอกตั้งใจเรียนกันทุกคนครับ
จากแววตาแห่งความพยายามของเด็กๆเขาขอเพียงแค่อยากได้ทีวีเครื่องใหม่ไว้เรียนนั่นเองล่ะครับ
คือทีวีเก่ามันดูไม่ชัดอะค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ
บางทีก็เสียงก็ขึ้นมาบางที เสียงก็ หายไปมันก็เป็น ปัญหากับ การเรียน นะคะ พร้อมค่ะ มีทั้งหมดสี่ แถว
โรงเรียนหนูก็อยากได้ทีวีใหม่นะคะ การเรียนจะได้ดีขึ้นนะคะ ใน
วันนี้ชาวบ้านชุมชนวัดบางเพลิง จึงขออาสาเพื่อสานฝันของเด็กๆให้เป็นความจริง
และรายการอบจมหาสนุกไปให้ได้
มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์พวกเขาไปพร้อมๆกันครับ
นี่
ครูจากโรงเรียนวัดบางพลา

คุณครู คุณครูคะคุณครูสอนอะไรคะ
สอนทุก วิชาเลยค่ะเพราะโรงเรียนเราครูไม่ตรงเอกวิชา
วิชาที่ทำให้หนังเหนียวหนังเหนียวมีไหมฮะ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
คือเด็กเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนโดยโดยรวม

แปดสิบ เอ็ด มาจากไหน บ้างมาจาก ไหนกันคะเด็ก มา จากจังหวัดเชียงรายค่ะ
เอาไม่ใช่ เด็กใน พื้นที่เหรอคะ ครู คะเป็น เจ้าค่ะเป็นเด็กค่ะ แล้วทำไม ทำไมถึงต้องมาจากเชียงรายครับคุณครู
เขาตอนนั้นไม่มีที่โรงเรียนเรียนนะคะเด็กเขา ก็เดินทางมาที่วัดเรา อ๋อ
คือเด็กๆเนี่ยจะพักอยู่ที่วัด นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ไปโรงเรียน อ่า
ก็จะต้องมาที่โรงเรียนบางเพลิง อ่าความตั้งใจของคุณครูคือ อยากจะท้าเราเพื่อที่จะเอาเงินรางวัลเนี่ย ใช่ค่ะ
ไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เรียนจากทีวี ใช่
แล้วคุณครูเนี่ยก็จะเป็นคนสอนประกบด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอาอาชีพของชาวบ้าน ใช่
ที่ถนัดมาแข่งขัน แถวนั้นดังเรื่อง ทำงอบก็เป็นที่มาของแหลมงอบ สารอ่าทำงอบค่ะ

เอาอย่างนี้อาชีพเกี่ยวกับงอกฉะนั้นเกมของเราก็คือ สารงอกสานฝัน
ติกาการแข่งขันเกมสารงอบสานฝัน
ชาวบ้านจะต้องช่วยกันติดกระหม่อมงอบและรังงอบให้ได้ยี่สิบใบ
ภายในเวลาสองนาทีเท่านั้น
หากทำสำเร็จก็รับไปเลยครับ สามหมื่น บาท
แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จหรือเกินเวลาที่กำหนด
เงินเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
สู้กันนะครับทุกคน
มา ตอนนี้นะครับ
กลุ่มชุมชนของเราพร้อมอยู่แล้ว
มาพร้อมกับท่านกำนันวางเพลิง

กำนันกนกพลพ่อค้าข้าวค่ะ
พ่อค้าข้าวนะครับสวัสดีครับ หนุ่มอยู่เลย
พ่อค้าข้าว ลูก ก็เป็นกำแต่ กำนันน่ะเป็นกำ

กำนันอยู่เป็นกำลังใจให้ลูกบ้านนะคะ

เพราะฉะนั้นวิธีการคือ

ให้เป็นแบบนี้แล้วก็เอารังติดไว้ที่งอก

ทำทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ ใบภายในเวลา ถ้า สองนาที

แม่แม่พร้อมนะแม่แม่ อัน นี้เตรียมตัว เตรียม ตัว อะทีนี้จะเป่านกหวีดแล้วนะแม่ นะ จับไว้จับพร้อมแล้วนะคะ เป่า รอนกหวีดนะเตรียมตัว แม่แม่บอก เอาอย่าง เอาอย่าง พร้อม ฉันรู้ไต แก ไม่ใช่เล่นปรากฏ

ปุ๊บไม่ปอก
ที่มือเอาจะโอ๊ย ไม่คนอื่นไม่เท่าไหร่ แม่ ตื่นนะ แม่หลับแล้วว่าแม่ ตื่นขอโทษค่ะ แม่ แม่ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ป้า แม่ชื่ออะไร

ใจเย็นเอามาไปไปไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาแล้วตอนนี้นับนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถือว่า เอาละ
สำเร็จเพราะเราดูอยู่แต่ สำเร็จสำเร็จแต่ทีนี้ต้อง
มาดูเรื่องของเวลา ถ้าเกินสองนาที
หน้าเป็นหนึ่งรับสามหมื่น ถ้าด้านหน้าเป็นสองรับครึ่งเดียว

คดี ลุ้นนะครับ อาเชียร์หนึ่ง หนึ่ง นี่เดี๋ยว แกจะ

ด้วยนะ เดี๋ยว ถ้า ช็อกขึ้นมาทำ ไงนั่นน่ะสิ เดี๋ยวถ้าเกิดช็อกขึ้น แม่ บอกแม่บอกอุ้ยอุ้ยหัวใจจะวาย ลิง ลิง

แม่ แม่ พี่ สมัย อ๋อโทษโทษ รีบ หน่อยเพราะแม่ปากกายไม่ไหวแล้ว พร้อมพร้อมดู นะครับ แม่ปลาไก่ยังไม่ไหว แม่ พี่สมัยแม่ พี่สมัยหนึ่ง
เคแน่นอนนะครับผมชุมชนบางเพลิง
นะครับทำได้ภายในสองนาทีรับสามหมื่น มาเลย ยอดยอด อะ ดีใจ ค่ะ จะได้ไปให้เด็ก ชม ทีวีค่ะ ให้เด็กได้ เรียน ครู เป็นไงบ้างจะได้เอา ไปให้ เด็ก นักเรียน ไป ซื้อทีวี นะครับ กำนัน

วันนี้ชุมชนของเราบางเพลิงภูมิใจมาก ง่ายๆท่านผู้ชมถ้าอยากมีความสุขมีรอยยิ้มแบบนี้

คุณมีความสามัคคีอยู่แล้ว

ค่ามหาศาล ว่าโอ้โห อันนี้คิดได้หรือว่าอ่านจากหนังสือ นั่นไงฉันว่าแล้ว ใช่และตบ อ่านจากหนังสือ แต่ตบท้ายอีกนิดนึงนะคะว่าการที่ได้อะไรมาฟรีๆก็ดี

เอามาไปไปไป
มัคคีกันทุกวัยสู้สุดใจเพื่อชุมชน ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ มาแล้วจ้า กิจกรรมประจำสัปดาห์ รับของที่ระลึกจากราย
การอบจมหาสนุกเพียงกดไลค์และ
กดแชร์แล้วตอบคำถามมาทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก
ว่าช่วงขอตอบตลาดแตกเราไปเล่นเกมที่ตลาดอะไรระหว่างหนึ่งตลาดน้ำทุ่งบัวชมหรือสองตลาดน้ำไอ

มาดูก่อนมาดูวินาทีก่อน

กาศนะครับ
รับครึ่งเดียว
ขอให้โชคดี

รุ่นนะครับ